อรุณสวัสดิ์นะคะที่สามารถรายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วนะคะ
วันนี้รับจ๊อปเป็นตำรวจตระเวนสวนทุเรียนค่ะ
แต่ว่านอกจากนี้ต้องตรวจสอบข้อมูลสภาพอากาศกันด้วยเพราะว่าช่วงนี้นะคะ
อากาศจะร้อนมาอีกแล้วค่ะข้อมูลเป็นยังไงเปิดดูในข้อมูลของเว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา
จะมีหย่อมความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบนขณะเดียวกันจะมีลมจากทางใต้นะคะ
อบเอาความชื้นจากทะเลขึ้นไปปะทะนะคะก็เลยทำให้เกิดฝนฟ้าขนองอีกแล้ว
รวมถึงจะมีอากาศร้อนจัดร้อนจีในแถบภาคกลางภาคอีสานกันด้วยนะคะ
ดังนั้นใครที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ต้องเผื่อเผื่อเวลาเผื่อใจเอาไว้ด้วยนะคะ
ว่าอาจจะเจอกับพายุฝนฟ้าขนองค่ะส่วนสภาพอากาศความร้อนนะคะ
ดูจากโมเดลจำลองสภาพอากาศจะเห็นว่าแผนที่ประเทศไทยเนี่ยโอ้โหแดงฉายเลย
อากาศร้อนแสบผิวอุณหภูมิสูงประมาณ สามสิบหกถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสในบาง
พื้นที่กันด้วยเช่นเดียวกันนะคะขณะที่ภาคใต้เองก็ยังต้องระวังเรื่องคลื่น
แล้วก็ฝนอยู่เช่นกันค่ะมาดูภาพรวมของสภาพอากาศ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สี่เมษายนนะคะสำหรับภาคเหนือและภาคอีสานนะคะ
ช่วงนี้อากาศร้อนค่ะช่วงกลางวันอุณหภูมิสูงสุดนะคะ
สี่สิบสององศามีฟ้าหลัวตอนกลางวันนะคะ
เกษตรกรให้ระมัดระวังอันตรายจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า รวมถึงอากาศร้อน
และระมัดระวังเพลี้ยอ่อนในพืชตระกูลกะหล่ำค่ะควรซ่อมโรงเรือนสัตว์เลี้ยงให้มั่นคง
ระมัดระวังอันตรายจากไฟไหม้กันด้วยนะคะส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกนั้นอากาศร้อนจัดค่ะ
อุณหภูมิเฉลี่ยสูงสุดสี่สิบเอ็ดองศานะคะคุณผู้ชม
ส่วนช่วงกลางวันจะมีฟ้าหลัวฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่มีลมกระโชกแรงบางแห่งค่ะ
ส่วนมากทางตอนล่างของภาคทะเลคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรเกษตรกรให้ระมัดระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนในพืชไร่ไม้ผล
และควรค้ำยันกิ่งไม้ป้องกันลมกระโชกแรงด้วยภาคใต้อากาศร้อนปนฝนค่ะ
จะมีฝนตกประมาณร้อยละสิบถึงสามสิบของพื้นที่ทะเลสูงหนึ่งเมตรนะคะเกษตรกรไม่ควรให้น้ำฝนเนี่ยตกลงในบ่อ
เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ปลาน็อกน้ำนะคะส่วนช่วงนี้ผลผลิตทางการเกษตรหลายที่ก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ
อย่างเช่นทุเรียนหลายคนคงรอคอยที่จะรับประทานส่วนคนที่เป็นเกษตรกรก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสภาพอากาศด้วยต้องดูแลอย่างใกล้ชิด
รวมไปถึงระมัดระวังผู้ร้ายค่ะไม่รู้จะมาในสภาพของสิงสารสัตว์หรือมาในสภาพของขโมย
ดิฉันเลยต้องมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วอย่าลืมนะตรวจสอบสภาพอากาศกันอีกหน่อย
วันพรุ่งนี้สภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ